นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากฟาเซนต์ค่ะ
สเปรย์ขจัดกลิ่นสัตว์เลี้ยงค่ะ
อันที่สองค่ะกล่องดูดความชื้นสีม่วงค่ะ

น้ำยาขจัดท่อตันและชักโครกตันสีเหลืองค่ะ

แบบไหนราคาถูกที่สุด

ของพวกนี้มันไกลตัวเปล่า

จริงเหรอคุณยากมากเลยนะอะ
จริงเรื่องหอมๆเนี่ยผมถนัดครับผม

พี่อยากเดินไปหยิบโซ่แทรกกุญแจมือมาให้คุณมากเลย

พี่บอกเลยว่าน้ำหอมที่พี่ใช้เนี่ยมันจะกลิ่นแบบอสรนิดนึง ใช่จะเปรี้ยวความเป็นน้ำส้มนิดนึง ระวังด้วยค่ะ นะใช่ อสร อ๋อครับเดี๋ยววันหลังนะ ต้องบอกเลย คือ ผมว่านะครับ

สุดอันใหญ่สุดออกก่อน เอ่ออันที่สามน้ำยาขจัด
ตันทำไมทำไมทำไมถึงคิดว่าแพงกว่า

แล้วเราก็เทน้ำตามก็โล่งเลยท่อโล่ง
สำหรับคนกินเยอะๆนี่ก็กินได้เลยนะครับ

ทานไม่ได้นะเด็กเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวเอาไปทาน

ครับ อันเนี้ยเจอบ่อยมากแล้วผมคิดว่า

ใช่ครับเจอบ่อยในห้องน้ำครับผม

เดี๋ยวนะนี่คุณจะไม่ใช้ตัวช่วยอีกแล้วเหรอ

ไม่รู้อันนั้นก็เอาจริงเหรอเขาหลอกเราอันนั้นหรือเปล่า
ตัวช่วยมีด้วยกันสองแบบคือ

คือตอนนี้มาข้อที่สี่แล้วใช่ไหมครับ

พี่จะไม่ให้ใช้เวลามากเพราะว่าพี่อะ
เป็นคนยุติธรรมพี่จะตัดสินแบบโกงไปโกงมา

พี่จะถามคุณอีกครั้งหนึ่งว่าตัวช่วยคุณจะใช้ไหม
พี่จะให้เวลาคุณนับหนึ่งถึงเช้า

ให้แพง อะเดี๋ยวพี่เป๊กตัดอันที่แพงออกให้หนึ่งอัน
และอันที่แพงก็คือข้อที่สามนี้ค่ะ

นี่คือข้อที่สามค่ะอันนี้แพงสุดค่ะ
น้ำยาขจัดท่อตัน หนึ่งพัน มิลลิลิตร

ทีนี้คุณเหลือสองแบบนี้

หรือสเปรย์ดับกลิ่นสัตว์เลี้ยง

อะปวดเกรงกันไปค่ะคุณแม่แม่

คุณตอบว่ากล่องดูดความชื้นถูกที่สุดนะคะ

สเปรย์ดับกลิ่นสัตว์เลี้ยง

เพราะฉะนั้นกล่องดูดความชื้น
มิลลิลิตรต้องถูกที่สุด

กล่องดูดความชื้นยี่ห้อฝ่าเซน

หนึ่งร้อยสิบห้าบาท

สิครับนี่เป็นข้อแรกที่หนุ่มทั้งสองคน

แต่ตอนนี้เป็นช่วงของคุณผู้ชมทุกคนล่ะครับ

น โอ้ เลวจริงๆเลย

ฉันด่าข่าว นี่ไงข่มขืนลูกในไส้

ขนาดอยู่ในไส้ยังตามไปข่มขืนน่ะ

อะไรอะ อะไรเจ๊ ทำไมช่วงนี้บินการเบิกเงิน

จะเบิกเงินไปไหนเยอะแยะเบิกล่วงหน้า

เจ๊ เอาหน้าอย่าบ่นเลย

เซฟทีคัทตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด

อ้าว ผมหมายถึงเงินช็อต

พอล้วงกระเป๋าไปปุ๊บป้า

จริง นี่ช็อตนิ้วหงิกอะ

ไปตลาดนัดแค่นี้ต้องเบิกเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ

เอ้าเด็กนี่เด็ก

พี่พูดอะไร

มองใครอะ มองพยานหลักฐานมาหรือเปล่า

วันนี้ไปเรียนบ้านเดี๋ยวมอรังสิต ผมบอก ไม่มี

กะว่าจะพาเด็กไปทานอาหารกลางวันซะหน่อยอะ

ไปกินนอกลู่นอกทางคนก็เห็น

อาทิเช่นฝรั่งเศสอาหารอะไรบ้างเจ๊ฝรั่งเศส

ตะกรุบรังสังกรังกง เออ ไออาหารเนี่ยดีมันใช่

อะไรอะขนมกงไงเอาไปทอดแล้วก็กินได้เลย ไม่
ไม่ใช่ที่พูดเมื่อกี้อาหารอะไรนะฝรั่งเศสมองกระเริงกระ

ไอ้ร้านที่อยู่ติดมอรังสิตอะอะไรนะ

มึงนี่สอดรู้สอดเห็นจริงกูไม่เคยไป
แหมใส่หมวกใส่แมสเห็นอยู่
จำได้ฟันทะลุแมสออกมาเลย

มึงนี่กุเรื่องเก่งนะ
ผุพังเป็นคนๆเลยนะมึงเนี่ย เออน่าสนนะ
คอม หน้าสด เดี๋ยวไม่ใช่หน้าสดที่หน้าซีดนะ เออร้านนั้นแหละ
ไม่ใช่น่าสนนี่น่าสิด
ยอะนะพี่ ใช่ ก็รู้แล้วว่าเมนูเยอะอะแต่ผมอยากได้เมนูถูก แล้วว่าแต่
ว่านิตยาไก่ย่าง อาหารของเขา
มีอะไรบ้างที่ราคาถูกที่สุด

ถ้ารู้ช่วยบอกน้าเบิร์ดเขาหน่อยเถอะค่ะ
ว่าเมนูที่ร้านนิตยาไก่ย่างเนี่ย
เมนูไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
ใครรู้บ้าง
เมนูอาหารจากร้านนิตยาไก่ย่างสามเมนูนี้
เมนูใดราคาถูกที่สุด

ไก่แช่น้ำปลาทอด

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อ

ทางเฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ก็เลยซื้อนี่มาฝาก อะไรอะ
นี่ขนมจาก
กูใกล้ตายอะเหรอ

บอลไม่ต้องไปแย่งอันนี้เอามาฝากบอล
ไม่เอา เอาแล้วเรื่องจะไปยังไง
ยังไม่เอา

ถ้าหูใครเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะเนี่ย

ดื้อก็จริงแต่ว่าอายุยืน
มันเป็นคำเปรียบเทียบเป็นความหมายและเปรียบเปย
ก็เขาบอกมาเนี่ยถ้าหูเป็นแบบนี้อายุยืน

ผลไม้อะไรไฟศึกษา

ลังสาดลังสาด

ทุเรียนทุเรียน
มึงปิดหน้าต่างกลับไปใช่ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป